จากกรณีคลิปที่ตำรวจขอตรวจใบขับขี่ผู้ชายคนหนึ่ง
บริเวณจุดตรวจบนถนนสายทุ่งใหญ่หนองดีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คลิปนี้หลังจากถูกแชร์ออกไป
เป็นการตั้งคำถามอยู่ว่าสรุปแล้ว
ในคลิปนี้ใครผิดใครถูกใครบกพร่องกันแน่
ระหว่างคนขับรถกับตำรวจที่ทำหน้าที่ในวันนั้นนะคะ
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
เรียกตัวตำรวจที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยมาชี้แจงคลิปแล้วนะ
เบื้องต้นพบว่าก็ตำรวจทำหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
แต่อย่างไรก็ตามขอใช้เวลาก่อนนะ
สำหรับการตรวจสอบยืนยันและก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
กรณีนี้คือตำรวจ จราจรส พทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชค่ะ ไม่ยอม มาไหนไหมพี่
ออกตั้งจุดตรวจบนถนนสายทุ่งใหญ่หนองดี
จุดยูเทิร์นภูตะวันเขตเทศบาลตำบลท่ายาง
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถยนต์สีขาวเข้ามายังจุดตรวจ
เจ้าหน้าที่ขอดูใบอนุญาตขับขี่หรือว่าใบขับขี่
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็คือที่ด้านนู้นนะคะสวมเสื้อสีส้ม
เสื้อส้มนะใช่ค่ะกลับทำหน้านิ่งเฉย
แถมยังบอกว่าตัวเองเป็นอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาภาคแปด
และอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนสนิทกับผู้กำกับสถานีตำรวจทุ่งใหญ่
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจใบขับขี่
มีการถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจตรีถากูลเนธพุกณะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่มาที่สภ.ทุ่งใหญ่นะคะเรียกตัวพันตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์ผู้กำกับการตลอดจน
องผู้กำกับการสารวัตรและสิบตำรวจ โทธีร พงษ์เพชรจันทองสิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้ว ผมมี อำนาจหน้าที่ เต็มนะครับ
ตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือคนที่ขอตรวจใบขับขี่
จากผู้ชายคนที่อ้างว่าเป็นอธิบดีสารอาญา ภาคแปด ผู้กอง
เข้ามาคุยกันค่ะที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสพทุ่งใหญ่
มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ใช้เวลาทั้งสิ้นในการพูดคุยครึ่งชั่วโมง
พลตำรวจตรีถากูลระบุเพียงสั้นหลังจากประชุมแล้วนะคะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยขอชื่นชม
การทำงานของตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่เข้มแข็งถูกต้อง
แต่การที่มีคลิปแพร่ออกไปสู่สาธารณะ
ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสองหน่วยงาน
ระหว่างตำรวจกับสารยุติธรรม
ซึ่งเปรียบเสมือนนักมวยขึ้นชกที่มีแผลแตกยับเยินทั้งคู่
ขอให้การทำงานครั้งนี้เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่นะคะ

มีคำสั่งให้ตำรวจจราจรทั้งสองนายมาปฏิบัติหน้าที่สายตรวจ
ร่วมกับผู้กำกับทางผู้บังคับบัญชามีคำสั่งออกมาแล้วนะคะ
ให้สิบตำรวจโทเทียรพงศ์และสิบตำรวจตรีเอกพล
กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมก็คือตำรวจจราจร
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
พันธุ์ตำรวจเอกโชคดี ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่
ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดนครศรีธรรมราช
อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะยังไม่มีคำ สั่งนี้ออกมาเลยถูกต้อง

ยังคงปฏิบัติหน้าที่ประจำอยู่ที่สภ.ทุ่งใหญ่ตามเดิมค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับเดี๋ยวต้องรอคำสั่ง นโยบายของของท่านผู้บัญชาการก่อนว่าท่าน
จะมีสั่งการยังไงนะฮะ กับกรณีดำริของนายกรัฐมนตรีเมื่อวาน ครับก็ก็ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละว่าเหมือนกับที่ท่านท่านได้บอกนะว่าต้องให้กำลังใจคนทำงานนะฮะ
ก็ผมก็ได้สั่งการให้ยกเลิกคำสั่งของผู้กำกับไปแล้ว
ก็คาดว่า คงคงจะดูว่าทางผู้บังคับบัญชาจะมีสั่งการยังไงต่อไปครับ
ขณะที่พลตำรวจโทพงวุฒิพงศรี

สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางไปพบนะคะที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ที่ภูเก็ตช่วงบ่ายเพื่อสอบถามถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้น

สั่งให้ตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
และจะต้องรายงานผลกลับมาให้ทราบ
ภายใน สิบสาม พฤษภาคมนี้
โดยในส่วนของตำรวจสพทุ่งใหญ่ที่ถูกสั่งย้าย
ตอนนี้ให้ที่บอกว่าให้กลับไปทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแล้ว

ส่วนพันธ์ตำรวจเอกโชคดีเบื้องต้น
ยังไม่มีคำสั่งย้ายออกนอกพื้นที่
ซึ่งการจะสั่งย้ายข้าราชการต่าง
จะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอค่ะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบให้รอบครอบ
เพราะว่าไปกระทบการทำงานของทุกหน่วยงานนะคะ
ไม่ควรรีบเร่งในการสรุป
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลาย
หากตำรวจบกพร่องก็ต้องดูว่าบกพร่องส่วนไหน
เป็นการบกพร่องในส่วนของการกำกับดูแล

รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสิบตำรวจตรีเอกภูลเอง
ต้องดูว่าปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ปฏิบัติงานด้วย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
น่าจะทราบผลนะคะสิบสามพฤษภาคมนี้ค่ะ